ส่วนเรื่องของการช่วยเหลือคนในสังคม

คราวนี้ไปช่วยเหลือดูแลคุณลุงท่านหนึ่งอายุ หกสิบ ปีที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ
เพราะว่าท่านเองต้องไปเก็บขยะต้องไปขอข้าวก้นบาท
เอามาเลี้ยงดูคนป่วยในครอบครัวถึงสามคน
แม่ภรรยาแล้วก็หลานชายนะครับ
พร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ช่วยเหลือครอบครัวของคุณลุงบุญศรีเขื่อนแก้ว
หลังจากที่คุณลุงตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา
ต้องเลี้ยงดูนางบัวคำตะเต๋อายุแปดสิบ
หก ปีผู้เป็นแม่นะครับที่ตาบอดจากอุบัติเหตุนานกว่า ยี่สิบ ปี
และยังเป็นโรคคอพอกด้วยช่วยเหลือตัวเองค่อนข้างลำบากอยู่แล้ว

อกจากนี้ยังต้องดูแลนางเข็มทองธรัฐาอายุหกสิบปีซึ่งเป็นภรรยา
และภรรยาเองก็ป่วยเป็นโรคหัวใจและกระดูกผิดรูปมานาน หก ปี
ไม่สามารถออกไปทำงานนอกบ้านได้นะครับ
ที่ป่วยเป็นโรคภูมิคุ้มกันทำร้ายตัวเองตั้งแต่อายุ สิบสอง ขวบ
มีแผลทั่วร่างกายคล้ายกับโรคสะเก็ดเงินนะครับ
คุณลุงบุญศรีจะเลี้ยงไก่แล้วก็ออกไปเก็บขยะในหมู่บ้าน
เพื่อนำไปขายแต่รายได้ไม่พอหรอกคุณ
เลี้ยงดูทั้งสามชีวิตและตัวเองอีกรวมเป็นสี่ชีวิต
บางครั้งก็ต้องไปช่วยงานที่วัดหนองบัวพระเจ้าหลวง
ได้อาหารก้นบาทจากวัดไปให้สมาชิกในครอบครัวนะครับ

ขณะนี้เตรียมซ่อมแซมต่อเติมบ้านและห้องน้ำให้คุณลุง
เนื่องจากตอนนี้โอ้ซุดโทรมเหลือเกิน
โดยหน่วยงานหลายหน่วยงานมอบข้าวสารอาหารแห้งที่นอนใหม่
มอบเงินทุนต่อเติมเล้าไก่แล้วก็ซื้อแม่พันธุ์มาเลี้ยงให้เพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับ
เพื่อเพิ่มรายได้ให้กับครอบครัวของคุณลุงด้วยนะครับ

ส่วนผู้เป็นแม่และภรรยาเจ้าหน้าที่จะนำไปรักษาในโรงพยาบาลที่มีความพร้อม
กว่าโรงพยาบาลในพื้นที่นะส่วนหลานชายเองที่เป็นโรคภูมิคุ้มกันทำร้ายตัวเอง
แล้วก็สามารถฟื้นฟูสภาพร่างกายจนกลับมาช่วยเหลือตัวเอง
แล้วก็ที่สำคัญให้หลานชายได้เรียนหนังสือต่อจนจบด้วย
การช่วยเหลือคนในสังคมนะฮะนี่แหละครับ
เราเวลาที่เขาเรียกว่า
มีความพร้อมในการช่วยเหลือดูแลคนอื่นก็ควรจะทำนะครับ